เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ย่านคลองเตยนะคะ
ซึ่งย่านนั้นมันอยู่ในความรับผิดชอบของกองบังคับการตำรวจภูทร
มันเป็นเหตุการณ์ที่นายบัตรไปก่อเหตุข่มขืนยายอายุ เจ็ดสิบสาม ปี

ค่ะคุณเนี่ยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะผู้การนครบาลห้าบอกว่าสั่งไล่ล่าเลยนะคะ

คนนี้ชื่อจริงก็คือนายสมบัติหรือบัตรต้นวงอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
อาศัยอยู่ภายในชุมชนย่านคลองเตยกรุงเทพ
แล้วก็เป็นคนไปก่อเหตุคมคืนยายอายุเจ็ดสิบสามปี

ยายก็อยู่ในชุมชนเดียวกัน
ไปตรวจสอบประวัติของนายบัตรบัตรหื่นเนี่ย
พบว่านายบัตรมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วก็รู้จักกับลูกเขยของยายอายุเจ็ดสิบสามปี
ที่เป็นเหยื่อของนายบัตรเนี่ยต้องบอกว่าไปจับลูกเขยด้วยนะ
ถามว่าทำไมก็เพราะว่าลูกเขยเป็นต้นเหตุเลยก็ว่าได้
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุลูกเขยได้มีการชักชวนให้นายบัตร
คนก่อเหตุมาร่วมกันเสพยาบ้าที่บ้านพัก
กระทั่งพอเมาได้ที่ค่ะนายบัตรเนี่ยแอบเข้าไปข่มขืน
คุณยายอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วก็หลบหนีไป
ตอนแรกลูกสาวอายุ สามสิบเจ็ด ปีของคุณยายก็คือนางสาวนุษย์บอกว่า
ตอนแรกก็ไม่ทราบหรอกว่าคุณแม่เป็นอะไร
แต่สังเกตอาการของคุณแม่ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง
มีอาการเครียดมีอาการภาวะกลัวตัวสั่นตลอดเวลา
ก็เลยเค้นถามสอบถามคุณแม่
จนกระทั่งทราบว่าคุณแม่ถูกคมคืน
ซึ่งแม่เล่าบอกว่าไอ้บัตรหรือว่าบัตรหื่น
บุกเข้ามาตอนดึกใช้มือปิดปาก
แล้วก็ข่มขืนจนสำเร็จความไคร้แล้วก็หลบหนีไป
พอเธอรู้เท่านั้นแหละค่ะถึงกับช็อกเลยนะคะ

เรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีมงคลวรุโน
ผู้บังคับการนครบานห้าบอกว่า

แล้วก็เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
ก็เลยสั่งการให้ทุกโรงพักในท้องที่
ถ้าเกิดว่าไปดูโรงพักในสังกัดของกองบังคับการนครบานห้าเนี่ย

ให้เก้าโรงพักไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

ก็ต้องรีบนะรีบมาแจ้งกับตำรวจ

ปรากฏว่านายบัตรผู้ต้องหาไปวนเวียนกบดาน

ก็เลยสั่งการให้จับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
ตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ